ที่มีคนร้ายบุกเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็ไปแก้ผ้าแก้ผ่อนไปนอนกับเจ้าของบ้าน
เตือนภัยชาวจังหวัดนครศรีอยุธยาเลยนะ

มีการพยายามกอดจูบคุณแม่ด้วย
แล้วก็บอกว่ามะมะขอนอนด้วยมะภาษาแขก
คือแม่ ฝ่ายแม่ก็นึกว่าลูกชายมาแม่ก็

ไปนะฮะเดินผ่านไปเสร็จปุ๊บแล้วก็หายไปในซอยผ่านไปสักสิบห้านาทีคนร้ายวิ่งกลับออกมาโดยที่ไม่มีเสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียวแล้วก็มีผู้ชายสองคนวิ่งตามหลังมาเนี่ยฮะภาพมันจะไม่ค่อยชัดหน่อยมืดๆหน่อย นะครับเออแล้วก็วิ่งไปข้างบ้านของชาวบ้านละแวกนั้นจุดนั้นไม่ได้มีกล้องเห็นแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับแต่ก็เห็น แล้วว่าเป็นสีเนื้อ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองครึ่งของ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาเห็นไหมผู้ชายสองคนวิ่งตามนะฮะในตำบลคลองตะเคียนอำเภอ อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ
เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงอายุหกสิบสองปีแล้ว
ผู้เสียหายเขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยแอบย่องเข้าไปที่บ้านบริเวณประตูหลังบ้าน
แล้วมุดเข้าไปในมุ้งตอนนั้นฉันก็นึกว่าลูกชายฉันมา
พยายามไปกอดและขอหอมแก้มเธอ
ตอนแรกก็เอ๊ะลูกชายหรือเปล่าก็เลยเอามือรูปคำดู

กลายเป็นแบบเอ๊ะทำไมเป็นผู้ชายไม่ใส่เสื้อผ้าก็เลยรีบลุกไปเปิดไฟ
อ้าวไม่ใช่ลูกผู้ชายใครคนไหนก็ไม่ทราบมานอนข้างก็ตกใจ
วิ่งไปร้องให้ชาวบ้านไปช่วยช่วยกันตามจับนะฮะแล้วก็วิ่งกันไปจนถึงบริเวณหน้าปากซอย
แต่วันกล้องมันก็จับแล้วก็หายไปนะก่อนที่คนร้ายจะหายตัวไปในความมืดนะครับ
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปตามหาคนร้ายทราบว่าชื่อว่านายสมหวัง
เนี่ยเหรอที่ เป่าพัดลมนี่ไง สมหวังนอนอยู่เนี่ย นี่แหละคน เออนี่นี่นี่ นายสมหวัง หรือว่านายสมชายในหวังนี่แหละ
นะฮะในหวังหรือสมชายอายุสี่สิบปีซึ่งอยู่บ้านไม่ไกลจากบ้านของผู้เสียหายเลย
เนี่ยฮะอยู่ในบ้านเนี่ยครับ นะฮะพอไปถึงในหวังกำลังนอนหลับอยู่
แล้วพูดคุยกันกับแม่ข้างเขาคือแม่เขานะ เออคือทางด้านของนางสะอาด แม่
คือเป็นแม่ของในหวังอีกทีบอกว่าลูกชายฉันติดยาบ้า ลูกชายฉันติดยาบ้า
หลังจากถูกภรรยาทิ้งลูกก็เสพยาตลอดจนมีอาการประสาทหลอน แล้วก็เพี้ยนไป
ไปก่อเหตุในพื้นที่ต่างมีเรื่องทุกวี่ทุกวันไม่รู้จะทำยังไงดี
ยืนยันลูกชายไม่ได้ตั้งใจจะไปข่มขืนเจ้าของบ้านคนนั้นอย่างแน่นอน
แต่ว่าเขาหลอนด้วยฤทธิ์ของยาบ้าที่เสพไป

แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงไง ใช่

แล้วเขาเครียดเพราะเขามานั่งเฉยเขาบอกว่าเครียดเครียด

นิดนิดหน่อยก็ไม่ได้ดูเยอะก็ไปหลุดเลย
ต้องบอกว่าคนที่หวังนอนข้างน่าจะเป็น
อาจจะเป็นคุณยายหรือคุณตาเพราะว่าดูมีอายุ

อันนี้คือในหวังก็นอนอยู่ข้างกับผู้สูงอายุอีกคนหนึ่งอยู่ในบ้านนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยประสานตำรวจไปครับ
สพเมืองพระนครศรีอายุทยานะฮะ
ล่าสุดก็ลงพื้นที่ไปจับกลุ่มได้สอบประคำแล้ว
ก็แจ้งเขาหาบุกลุกยามวิการไปแล้วก็กระทำอนาจารย์
ส่วนเรื่องของยาเสพติดกับลักทรัพย์ก็จะมีการตรวจสอบขยายผลต่อไป
ก็ยังงงเพิ่งตื่นนอนขึ้นมาอะไรแบบนี้